พาไปที่บุรีรำตำรวจเขาก็ปฏิบัติการในการปราบปรามยาเสพติด
มีการล่อซื้อยาเสพติดคนร้ายเนี่ยก็นำยาเสพติดมาส่งให้
แล้วตำรวจก็จะแสดงตัวเพื่อจับกลุ่มคนร้ายก็ขับรถหนีเป็นรถกระบะสีขาวเนี่ยนะคะ
คือทางตำรวจเนี่ยก็พยายามที่จะไล่ล่าจับตัวคนร้ายสุดท้ายเนี่ยก็จับได้แล้วก็มีของกลางยาบ้าตั้ง หกพัน เมตร
เดี๋ยวให้ไปดูจังหวะที่เจ้าหน้าที่ไล่ล่าจับคนร้ายคนนี้กันก่อนค่ะ
นี่ค่ะกว่าจะจับได้คือเจ้าหน้าที่ต้องยิงยางล้อรถยนต์ของคนร้ายที่พยายามจะขับหนีนะคะ
มีทหารด้วยนะคะพยายามช่วยกันสกัดจับรถกระบะสีขาว
ทะเบียนบ่อใบไม้รอเรือสี่สี่ศูนย์หกบุรีรำเนี่ยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนสายอำเภอคูเมืองอำเภอลำปลายมาศนะคะ
เพราะว่าตำรวจเขาล่อซื้อยาเสพติดจากเครือข่ายแก๊งค้ายาเสพติด
พื้นที่จังหวัดบุรีรำก็นัดส่งมอบกันตรงเนี้ย
พอตำรวจเข้าตรวจสอบรถคันนี้ก็พยายามจะหนี
คือขับถอยพุ่งชนรถตำรวจแล้วก็ชนรถตำรวจอีกคันที่อยู่ด้านหน้า
พยายามจะฝ่าวงล้อมของเจ้าหน้าที่รถตำรวจเนี่ยเสียหายไปหลายคัน
สุดท้ายก็ต้องตัดสินใจยิงล้อนะคะ ยางแตกก็หนีต่อไม่ได้
ผู้ต้องหาเป็นผู้ชายสองคนค่ะนายพานุวัฒน์สดใสอายุยี่สิบเก้า
คนนี้เป็นคนขับรถ นายรัฐพลขุนรองรำอายุยี่สิบเก้าเหมือนกัน
คนนี้มาด้วยนั่งอยู่ด้านข้างคนขับแล้วในรถเนี่ยค่ะ
มียาบ้าอยู่สามมัดคุณผู้ชมรวมรวมแล้วประมาณหกพันเมตร
วางอยู่ที่เบาะข้างคนขับนะคะแล้วก็มียาบ้าบรรจุในถุงซิป
อีกห้าร้อยสิบเมตรซ่อนอยู่ในรถรวมแล้วก็ หกพันห้าร้อยสิบ เมตรนะคะ
ตัวนายพนุวัฒน์รับสารภาพว่ายาบ้าทั้งหมดเนี่ย
เป็นของนายนาราธิบสดใสพี่ชายทำงานเป็นผู้จัดการฝ่ายอนุมัติสินเชื่อนะ
บริษัทไฟแนนซ์ที่บุรีรำนะ นี่ค่ะบอกว่าเป็นของพี่ชาย โอ้โห
แล้วก็เอามาส่งให้กับลูกค้าที่อำเภอคูเมือง ตกลงให้ค่าจ้างมัดละหนึ่งพัน
ก็เลยชวนนายรัฐพลให้นั่งรถมาเป็นเพื่อน น่ะ นั่นไง
นั่งรถมาเป็นเพื่อนก็โดนจับไปด้วย ตำรวจก็ต้องขยายผลนะคะ ใช่
ในการจับกลุ่มนายนาราธิบพี่ชายที่บ้านนะคะ
ก็ไปจับที่บ้านแฟนสาวอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยที่จังหวัดมหาสารคาม
ทีนี้พอขยายผลไปที่บ้านพักตรงนี้มีอีกนะคะ
แล้วของกลางยาบ้าอีกเยอะเลยอะ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยกว่าเมตร
มียาไอซ์ด้วยตำรวจก็นำตัวทั้งหมดไปให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อค่ะ